พาคุณผู้ชมนะและคุณสองคนไปดูเรื่องนี้กันบ้าง
พวกเขาคืออะไรรู้ไหม หมาสองฝน หมากับฝนเนี่ยอุปสรรคแท้ๆเลย หนึ่งหมา
แล้วถ้าเกิดว่าเจอหมาหมามันไล่กวดแต่อันนี้คอมเมนต์มันแตกนะคุณผู้ชม
แต่อีกฝั่งหนึ่งมองว่าถึงขั้นจะตีแล้วทำร้ายหมาด้วยไม้เบสบอลเหล็กเลยเหรอ เงินอะถ้าพี่ทำอะไรมันนะ ถ้าพี่ทำอะไรหมานะ หนูถ่ายวิดีโอเลยนะ
มันเป็นไม้เบสบอลเหล็กด้วยนะคือเหมือนจะเอาเข้าไปฟาดหมานั่นแหละค่ะ
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เขาไปส่งของแล้วมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วเขาก็พยายามพูดว่าพี่จะไปทำอะไรมันเออจะไปทำมันทำไม
หมาวิ่งอะ หมา ก็ยัง ขอดูยาวกว่านี้อีกนิดหนึ่งหมาก็ยังวิ่งกวดจริง หมา วิ่งกวดเลยอะ
คือหมาวิ่งเห่าวิ่งกวดเขาจริง
แล้วคนส่งของก็บอกว่าอ้าวก็มันมาวิ่งแบบนี้มาทำแบบนี้เดี๋ยวมันก็กัด
เอาสิแล้วนี่ท่าทางพี่เขาเจอแบบนี้บ่อยด้วยนะ
เขาถึงพกไม้เบสบอลเหล็กติดรถเอาไว้แบบนี้ค่ะ เขาพกมาเลยแหละ
คุณน้ำแข็งไม่ใช่ของที่ต้องเอาไปส่งด้วยนะ แล้วดูดินี่นี่นี่ใช่ไง
จังหวะเห็นไหม เออพอขี่ออกไปปุ๊บหมาก็วิ่งไล่เลยนะคะ เออหมามันวิ่งกวนจริง
ผู้หญิงท่านนี้เนี่ยเขาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นี่แหละค่ะก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เป็นจังหวะตอนที่รายเดอร์พยายามจะตีหมานั่นแหละก่อนที่รายเดอร์คนนั้นจะขี่ออกไป
ก็ยังเห็นเลยว่าหมาไล่ไปหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ที่ตำบลมาบยางพรค่ะ
อำเภอปลวกแดงที่จังหวัดระยองเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ทีมข่าวของเราไปดูกันหน่อยหมาตัวนั้นน่ะเจ้าของเป็นใคร
เจ้าเป๋เออเขาชื่อว่าเจ้าเป๋ค่ะ
หมาตัวนี้จริงเป็นหมาจรจัดนะแต่มันเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน
ที่วงนี่คือตามันบอดใช่ไหม ตาบอดด้วย
ถามว่าทำไมต้องไปเรียกมันเจ้าเป๋ล่ะก็ขามันเป๋แล้วที่สำคัญตามันบอดข้างหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เอาจริงนะเป๋มันเคยมีเจ้าของ
เจ้าของเนี่ยเหมือนกับไปอยู่ต่างประเทศ เกาหลีแล้วเขาบอก
ใช่แล้วก็ทิ้งมันไว้อยู่แบบนี้ปรากฏก็ไม่ค่อยมีใครมาดูแลมัน
มันก็เลยกลายเป็นหมาจรไปซะอย่างนั้นเพราะไม่มีเจ้าของแล้ว
มีคุณป้าคุณยายเหล่านี้ก็มารักเอ็นดูมานะแต่ป้ายายบอกว่าป้ายายก็ไม่ใช่เจ้าของ
หลายคนก็พยายามช่วยกันดูแลนะคะแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยในหมู่บ้านเขาก็บอกแบบนี้
ว่าปกติเป๋มันไม่ดุนะแล้วมันก็ไม่เห็นเคยกัดใครมาก่อน
ยังไม่รู้เลยทำไมต้องไล่กัดพนักงานส่งของคนนี้ค่ะ
ครับ แล้วปกติ
เจ้าเป๋นี่เขาดุร้ายไหมครับหรือยังไงครับ
เคยโดนกัดเลยพวกป้าพวกยายแต่แต่บ้านคนอื่นเนี่ย
ก็เคยโดนนะหมามันไปกัดอะไรรู้ไหมคุณ
มันไปกัดผ้าของเขาที่ตากอยู่
เออมันไปกัดข้าวของของเขาที่วางอยู่เหมือนกันนะครับ
กับยายก็เลยเออสงสัยต้องให้หน่วยงานเข้ามาจัดการดูแลแล้วล่ะ
อืมค่ะแล้วหลายคนก็เป็นห่วงหมามันด้วยนะคะ

เป็นหญิงสาวที่เธอโพสต์คลิปก็บอกเล่าเรื่องราว
พูดถึงรายเดอร์คนนี้ค่ายอะไรแล้วก็ป้ายทะเบียนรถต่างนานา
ถามว่าแล้วตัวพนักงานส่งของคนอื่นเขามีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร
หลายคนก็บอกว่าโหพนักงานส่งของท่านนี้นะเขาไม่ใช่คนในคลิปนะคุณ

แต่เราไปถามความเห็นเขาเขาบอกเข้าใจเรื่องของคนส่งของรายเดอร์เนี่ย
หมามันเป็นของคู่กันคุณนักข่าวทุกครั้งหลายครั้งเนี่ย
หลายคนก็ต้องใช้สารพัดวิธีที่จะพยายามทำให้หมาในพื้นที่นั้น
มันเกิดความคุ้นเคยกับเราถ้าเราต้องไปส่งบ่อย

ใช่แต่ว่าบางทีมันไม่ได้ผลก็จริงแต่ก็อย่าไปทำอะไรมันเลย
เพราะผมเองก็ว่านะไปทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์
อย่าไปทำร้ายมันเลยก็สงสารหมามันนั่นแหละค่ะ
ส่วนเจ้าของคลิปนะคะล่าสุดเนี่ยรู้มาว่าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้เป็นหลักฐานที่สพปลวกแดงระยองแล้ว
เพราะเธอห่วงเรื่องความปลอดภัยกลัวจะถูกทำร้ายนะคะ

คือนักข่าวของเราก็พยายามติดต่อเธอนะผ่านทางเฟสทางอะไรต่าง อื
เธอบอกว่าโอ้ ตอนนี้ปวดหัว มากเลยกับ การตอบแชททั้งนักข่าวทั้งหลายคน อ้าวพี่ทำอะไร คะ
เข้ามาวิภาควิจารณ์คอมเมนต์อะไรแบบนี้นะฮะ
เธอก็เลยขออยู่ส่วนตัวก่อนดีกว่า
สิ่งที่ตัวเธอกลัวก็คือเพราะอะไร
เพราะตอนที่ไปถ่ายแล้วก็พูดกับรายเดอร์คนนี้
รายเดอร์บอกว่าหวดหมาไม่ได้เดี๋ยวหวดคน

ก็เลยเป็นสาเหตุนะคะเพราะเธอบอกว่าโหฟังมาแบบนี้ว่าเดี๋ยวจะตีทั้งคนทั้งหมา